มาดูการเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ค่ะของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
เปิดตัวแอปพลิเคชันที่ช่วยทำให้เด็กออทิสติก
สามารถสื่อสารกับคนรอบข้างได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเด็กออทิสติก
สามารถสื่อสารกับคนใกล้ชิดทั้งพ่อแม่ทั้งครูได้ง่ายขึ้นนะคะ
สื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านแท็บเล็ตค่ะ
ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนี้บอกว่านี่เป็นแอปพลิเคชันภาษาอาหรับเท่านั้น
เป็นแอปพลิเคชันประเภทแอปเดียวที่เคยมีในตะวันออกกลาง
เป็นแอปเดียวที่เคยมีมาเลยนะคะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อสามเดือนก่อนได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก
การทำงานของแอปพลิเคชันนี้จะเน้นการใช้รูปค่ะ
ใช้รูปภาพประกอบเสียงให้เด็กออกเสียงตามได้
เป็นการพัฒนาความสามารถด้านการสื่อสารกับคนอื่นให้กับเด็กออทิสติกนั่นเองนะคะ
เด็กก็สนุกมากกับการใช้แอปพลิเคชันนี้
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นจุดแข็งของแอปพลิเคชันนี้
นอกจากนี้คนใช้งานโหลดเสียงตัวเองได้ค่ะ
มีรูปภาพเพิ่มเติมเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ก็ได้นะคะ
ความชอบของเด็กเนี่ยเขาบอกเลยว่าชอบมาก
สามารถเนี่ยค่ะเขาก็กดเล่นกันเพลิดเพลินเลย
คุณแม่ของน้องวัยหกขวบคนหนึ่งที่น้องเขาป่วยเป็นออทิสติก
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าแอปพลิเคชันนี้มีประโยชน์มาก
ลูกชายของเธอเรียนรู้วิธีการอ่านออกเสียง
เข้าใจศัพท์ใหม่ได้มากยิ่งขึ้น
ตอนนี้แอปพลิเคชันนี้มีใช้แค่เพียงในสหรัฐอาหรับเอมิเรตเท่านั้น
แต่ผู้คิดค้นบอกว่าในอนาคตจะขยายให้ทั่วตะวันออกกลางเลยนะคะ
เพราะว่าเขาใช้ภาษาอาหรับภาษาเดียวสำหรับแอปพลิเคชันนี้ค่ะ